วันนี้ช่วงบ่ายนี่มีฝนตกหนักนะฮะแถวดอนเมือง
แถวเนี่ยวิภาวดีแถวไทยรัฐทีวีเนี่ยโอ้โหลมก็มาไม่ตกสักที
ค่ะอยากให้ตกใช่ไหม เพราะมันร้อนมาก ใช่
ไกลไปหน่อยนึงแถวดอนเมืองอ้าวตกมาแถวนี้เลยเหรอ
คือสายการบงสายการบินเนี่ยต้องหยุดหมดครับท่านผู้ชมครับ
ก็วุ่นวายกันไปหมดนะฮะช่วงประมาณบ่ายสองบ่ายสามวันนี้
เกิดฝนตกหนักลมพัดแรงที่ท่ากาศยานดอนเมืองนะครับ
สายการบินนี้ก็ขึ้นลงไม่ได้นะครับ
แล้วยังมีเหตุบันไดของสายการบินไลออนแอร์
ถูกลมพัดปลิวไปชนกับตัวเครื่องบินของสายการบินนกแอร์

ก็แน่นอนว่าเครื่องนี้ก็ไม่สามารถขึ้นบินได้
จุดหมายปลายทางเขาจะไปนครศรีธรรมราช

ทำให้ต้องมีการประสานกัน
ในการหยุดทำการบินขึ้นลงมาที่ดอนเมืองในช่วง สิบสี่ นาฬิกา
ถึงเวลาสิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีวันนี้นะครับ
ส่วนเครื่องบินที่บินมาแล้วมาถึงแล้วลงไม่ได้นะครับ
ก็ต้องไปลงสนามบินสำรอง
ก็คือไปลงที่สุวรรณภูมิก็มีนะที่อุตภัวก็มี
ที่พิศนุโลกก็มีรวมทั้งหมดยี่สิบเที่ยวบิน
มีเที่ยวบินที่ต้องบินวนรออากาศเพื่อจะลงได้

ใครอยู่ยี่สิบเที่ยวบินนี้ก็ถือว่าได้แถมไป
ค่ะ ได้วนอยู่แป๊บนึง
แล้วก็มีเที่ยวบินที่จอดรออยู่ที่ภาคพื้นอีกสามสิบเที่ยวบิน
ฝนที่ตกอย่างหนักทำให้บริเวณพื้นที่ด้านหน้าอาคารหนึ่งกับอาคาร
ในท่ากาศยานดอนเมืองน้ำท่วมขังนะครับ
ผู้โดยสารติดค้างอยู่ สามพัน กว่าคนนะ
ไม่สามารถที่จะเดินทางออกจากสนามบินได้
ก็ใช้เวลาในการระบายน้ำกันอยู่ชั่วโมงกว่านะครับ
รถรถอะไรก็ติดขัดหมดช่วงบ่ายวันนี้นะครับ
ผู้โดยสารที่เขาอยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่าเขาก็
ดีเลไป หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง
แต่ก็เข้าใจแหละว่ามันเป็นเรื่องของฟ้าฝน ค่ะ
นอกสนามบินก็รถติดนะครับ
น้ำท่วมถนนนะครับลมพัดแรงต้นไม้หักโค้นทับรถเสียหายหลายคัน
อย่างเช่นคอนโดมิเนียมหลังเมืองทองธานี
ไปจนถึงมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นย่านมอเตอร์เวย์
ก็เสียหายหนักจากแรงลมพายุ
จากตัวอาคารที่พังถล่มมาทับรถหลายคัน

ขึ้นลงได้ตามปกติแล้วที่ดอนเมือง